พระสมเด็จจิรดา พระที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสร้างด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง
ทรงสร้างด้วยพระองค์เองกดแต่ละองค์ด้วยพระหัตถ์ทุกองค์
แล้วที่สำคัญทุกครั้งที่พระองค์ทรงตัดพระเกษาก็จะเอามาทำพระด้วย
เรียกเส้นพระเจ้า เส้นผมพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะ เส้นพระเจ้า
ตอนที่ประทานพระให้ท่านรับสั่งว่าก่อนที่จะเอาพระไปห้อยคออะไรเนี่ย ครับ
ให้ปิดทองซะก่อนแต่ให้ปิดข้างหลังพระเท่านั้นไม่ให้ปิดข้างหน้าพระ
ที่ให้ปิดทองหลังพระอยากจะให้เป็นเครื่องเตือนใจว่าเมื่อทำหน้าที่สำเร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยไม่
ไม่จำเป็นจะต้องไปอวดอ้าง กับใครครับ ใช่ ไปโอ้อวดหรือไปบอกว่าฉันทำดีแล้วนะ
ทองหลังพระนี่ปิดไปเยอะๆมันจะล้นออกมาข้างหน้าเอง
แต่ที่น่าอัศจรรย์นะครับก็คือทองที่ติดอยู่ด้านหลังพระเนี่ยนะฮะ
วันนี้เนี่ยก็ล้นออกมาอยู่หน้าพระจริงๆนี่นะฮะ เนี่ยครับ
เห็นไหมฮะจะเห็นชัดเลยว่าเป็นไปตามรับสั่งของพระองค์ท่านไม่มีผิดเพี้ยนเลย